อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีฮะสวัสดี คุณต้อง สวัสดีอ่าสวัสดี สวัสดี
สวัสดีครับ ชาวไทยรัฐแล้วก็แฟนเพจของทศพรศรีตุลา อ่า
วันนี้มามีอะไรฮะ มาทำไมฮะ แวะเวียนมาแถวนี้

คือตอนแรกเนี่ยเราจะไลฟ์กันตอนหกโมงครึ่งนะ
แล้วก็คุณเลเนี่ยนะครับ ก็มา มาเปลี่ยนเวลาผมนะครับ น่า ชี้เป้าอีก

แล้วบอก ก่อนล่วงหน้าสองชั่วโมงด้วย ชั่วโมง ว่า อ่า

นี่คุณเป็นคนพูดนะมีหลักมี มีหลักอย่า คุณจะชี้หน้านะฮะ ผมดีดปากนะ

ครับ นะครับที่ลงไปเมื่อเมื่อวานนะ ครับวันนี้ก็มีบทความลงไปด้วย นะ อืมใช่
ครับก็ทักทายทักทายคน ทางเพจผมด้วยนะฮะมีอะไรสามารถที่จะ ฝากข้อความ อ่า
หรือว่าคำถามมันไว้ได้นะครับ แล้ว ก็ทั้งในทางเพจของไทยรัฐ อ่า
ครับ กดไลค์กดแชร์ได้ เองแล้วก็ อ่านะครับ
จริงๆควรจะแชร์ให้เพื่อนมาดูเพราะว่าเราจะเป็นโอกาสที่เราจะตอบคำถามกัน
ใน ในช่วงเวลานี้นะครับในช่วงสั้นๆเนี่ยแหละนะ

ของไทยรัฐใช่ไหมฮะในเพจไทยรัฐบอกว่าเสียง เบา เสียงอ่า นะครับ
ในเพจผมเสียงโอเคนะฮะ อ่านะครับ โอเค
คุณวัฒนาทักทายสวัสดีครับคุณวัฒนาพอทักทายเสร็จก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะ

เราจะคุยกันทั้งหมด ยี่สิบ นาทีได้อาจารย์

เสียงเบาเสียง เบาฮัลโหล อ่าของผม เสียงเบาใช่ไหมฮะ

หรือหรือไม่ก็อาจจะต้องเอาเอาไม้ออก

เกี่ยวกับวันที่ หก ตุลานี้

คือต้องบอกก่อนว่าดวงวันคือแต่ละปีเนี่ยอธิบายก่อนว่าแต่ละปีเนี่ย มันจะมีวันที่สำคัญ อ่า ครับ
ดวงชะตาเนี่ยแตกต่างกันนะครับอย่างใน

หรือว่า เป็นวันปีใหม่ของดวง ครับ อ่า
ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นจากการคำนวณในทางโหราศาสตร์นะครับ
ซึ่งก็จะเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสนั่นเอง อ่า
ซึ่งปีนี้ก็จะตรงกับมะรืนนี้แหละ
ครับอ่า คือวันเสาร์ที่หก ตุลาคม
นะครับหลักการก็คือว่าในวันเสาร์เนี่ย ทุกราศีเลยเนี่ย

ชีวิตก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละคนเนี่ย
มีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกัน
นั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับคุณ ผู้ชมที่อยู่ในเพจของผมเอง ครับ อ่า

ให้ได้ทราบนะครับว่า วิธีการนะครับในเรื่องของการทำบุญอืม
หรือว่าดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ย
จะได้รับผลกระทบในในแง่ลบแง่บวกยังไงบ้าง
การทำบุญก็การทำบุญง่ายด้วยตัวเองด้วย

หรือการ ทำบุญออกไปทำบุญอย่างที่อาจารย์แนะนำอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่า

น่า จะดีขึ้นไหมใครใครฟังล่าสุดนะครับ อ่า
ก็นะครับอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะ
คุณกนิกาอยู่เยอรมันนะฮะบอกเสียงชัดเจนดี
ฝากคุณกนิกาซื้อรองเท้าหน่อยได้ไหมฮะ

เพราะไม่รู้มีใครเคาะระฆังก็นอนไม่ค่อยหลับ

คุณเอมเอโมนะฮะขอบคุณมาก นะครับ อ่า

ถือว่า ถ้าเปรียบเหมือนช่วงปีใหม่ตรุษจีนเนี่ย
ก็เปรียบเสมือนเป็นวันวันถือ
คือพอเราเริ่มต้นดวงใหม่เนี่ย ครับ
คุณก็ต้องเริ่มด้วยด้วยสิ่งที่มีความเป็นมงคล

การเปลี่ยนของดวงดาวในวันที่หกเนี่ย
แนะนำว่าหนึ่งคุณจะต้องหาโอกาสสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
อย่างเช่นที่เราลงไปในที่ไทยรัฐออนไลน์เนี่ย
ก็คือ การทำบุญ นะครับ ครับ ใช่
ซึ่งวิธีการทำบุญเนี่ยมีหลายอย่างนะครับ

พูดถึงราศีนิดนึงก่อน นะครับ อ่า
คือคนที่ ดีที่สุดในงานนี้ ใช่

คือใครที่เกิดในราศีพิจิกในรายงานตัวนะฮะ

ท่านเป็นราศีที่ชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง

นะครับพลิกยังไงฮะราศีดีวัดจากอะไรอาจารย์

ดีเนี่ยเราวัดจากเรื่องของ ชีวิตที่ผ่านมา
คือเวลาเราดูว่าดวงใครดีมากน้อยเนี่ย
คือถ้าที่ผ่านมาแย่แล้วมันดีขึ้นเยอะเนี่ย
ช่วงช่องว่างกราฟเนี่ยมันจะต่างกันเยอะเนี่ย

ใครที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยต้องห้ามพลาดนะ
คือมันเป็น โอกาสในการ สตาร์ทดวงของคุณ นะครับอ่า ฟ้าสีทองผ่องอำไพครับ
ส่วนรองลงมาเนี่ยผมว่าก็จะเป็นราศีพฤษภ พฤษ
ก็เป็นราศีที่จังหวะดวงก็ดีเหมือนกัน
แต่ว่าพฤศพเนี่ยก็จะพวกนี้เรียกว่าเริ่มพ้นเคราะห์นะครับ
จากราศีที่มีอุปสรรคปัญหา มีเรื่องวุ่นวายเนี่ย อ่า ฮะ
ก็ถือว่าจะเริ่มค่อยดีขึ้น
กรกฎอย่าเพิ่งน้อยใจนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพูด อ่า อ่าอ่า
กรกฎพิจิกเนี่ยรายงานตัวหน่อยพิจิกหนักมาหลายปีใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวเสาร์ก็เข้า นะครับ อ่า

แต่ตอนนี้หลังจากวันที่หกเนี่ยก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ลงลึกหน่อยเอ่อ พิจิยังไงบ้างฮะคือ
คือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ว่าพอหกปุ๊บ คุณจะรวยวันนั้นเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ ไม่ใช่
คือวันที่หกไปแล้วเนี่ย ดาวชุดนี้จะอยู่กับราศีคุณประมาณเกือบหนึ่งปี อืม
ก็จะเป็นเหมือนการนับหนึ่ง เหมือนแบบเวลานักวิ่งเนี่ยเขาปืนยิงปั้งเนี่ยครับ
เราออกสตาร์ทเร็วกว่าคนอื่น อ่าดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการออกตัวเร็วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับราศีพิจิก อ่า อ่า
โอกาสที่จะถึงเส้นชัยก่อนเนี่ยก็ มีเข้ามานะครับก็มี โอกาส อ่า
ดังนั้นใครที่คิดใครที่เกิดราศีพิจิกนะฮะคุณคิดอะไรไว้วางแผนอะไรไว้เรื่องความรักเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย

จริงๆเรื่องเรื่องงานเนี่ยนะครับก็ ถือว่า เป็นเป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เป็นบวกด้วยนะครับครับอืมอ่า
ใครอยากจะเปิดร้านอยากจะทำธุรกิจอยากจะเริ่มต้นงานใหม่เนี่ยนะครับราศีพิจิกเนี่ยจะจัดว่าเป็นราศีที่ ที่มีโอกาสนะครับใน ในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ หรือว่าบางคนทำงานประจำเป็นลูกจ้าง เขาเนี่ยนะ ครับคุณก็จะได้ ตำแหน่งใหม่ที่ที่ดีขึ้น นะครับอ่าโปรโมครับ อ่า ฮะอ่าอ่า อ่าอ่าพูดเป็นเล่นนะท

ก่อนว่า สิบเจ็ด พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวา นะฮะนั่น นั่นคือนั่นคือราศีพิจิก หรือบางคนเนี่ยทราบลัคนานะครับลัคนาเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของความรู้สึกจิตใจกำลัง ใจของเราเนี่ยนะครับถ้าคุณทราบลัคนาก็อาจจะดูลัคนาเป็นองค์ประกอบไปด้วยก็ได้ เออ อาจารย์บอกหน่อย ครับ อืม อ่าลัคนาหาง่ายๆก็คือหาในอินเทอร์เน็ตก็ดูเวลาตกฟากคุณนะนะ ก็เขาก็เขาเขาก็จะมีมีคนบอกว่าให้ถือนิ่งๆนะฮะคุณอย่ามือสั่นนะตากล้องผมมาถือถือให้มัน นิ่งๆ อ่า เอา พิจิกใครพิจิก กดไลค์หน่อยฮะ ขอขอลูกมา กดไลค์คุณอิมนะครับ ราศีพิจิกอ่า ราศีพิจิกดีมากอะกดไลค์กดไลค์

นะครับหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่รักคู่ครอง
คนโสดเนี่ยในตำราบอกว่ามีโอกาสสละโสด เต็มที่เลย จริงเหรอ
แต่ถ้าเกิดคนที่มีคู่แล้ว
คนที่มันสมมติแฟนเราแบบไม่ค่อยดี อ่า
คือบางทีแฟนแบบชอบไปดูสาวตามงานมอเตอร์โชว์บ้าง
นะครับ หรือว่า เอ๊ะคุณทำไม ไอ้ไกด์ไอ้ไกด์ไอ้ไกด์คนถือกล้องเลยฮะ

ไฟมีไม่ได้เพิ่มไฟแล้วจะไปดูร้อนตัว นะครับคือใครที่แบบได้คู่ที่มันไม่ดีมีปัญหาอยู่อะ กลับมาราศีพฤษภ ค่ะ

เราก็จะได้สิ่งใหม่ที่ ดีกว่า เดิม ดี กว่า
นั้นเนี่ยราศีพฤษภเนี่ยถือว่าเจ๋งเลย เจ๋งเลย

หลาสีพฤตศพดีเลยนะนี่
พิจิกกับพฤษภเนี่ยเตรียมให้พร้อมกรกฎใจเย็นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีของกรกฎให้ด้วย

ขอคอมเมนต์นิดหน่อยคุณนัชการพิจิกเพิ่งหย่ามาเลยครับ

ก็ต้องย้ำว่ามันผ่านไปแล้ว สิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามานะครับอ่า ครับ
ยังมีอีกหนึ่งคนครับที่ ที่ดีขึ้น ราศีดี หนึ่งในสาม
นั่นก็คือราศีมีน

ราศีมีนเนี่ยสิบห้ามีนาถึงสิบสามเมษายนนะครับ ค่ะ
เป็นราศีที่จังหวะดวงเนี่ยเปลี่ยนแปลงแบบ เต็มที่เลย อ่า
แต่เน้นเรื่องของการโปรโมทนะฮะใครเกิดราศีมีน
เดี๋ยวขอเสียงราศีมีนนะช่วยกดหัวใจกันมาทั้งสองเพจเลยนะ นะครับานนะดิ ครับ
ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ ในเรื่องของความก้าวหน้าตำแหน่งช่วงนี้ช่วงโยกย้าย อืม อ่า
ใครอยากจะขอย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด หรือว่า จะขอย้าย ไปต่างประเทศอ่าครับไปต่างประเทศ

ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่จะได้รับข่าวดี

จริงผมว่าตั้งแต่ดวงดาวเปลี่ยนใหม่ๆเนี่ยก็เริ่ม

ใกล้ๆแล้วล่ะ นะครับนะนี่ก็ถือว่าถือว่าโอเคนะเนี่ยครับอ่า
ราศีเนี่ยถือว่า สุดยอดเลยอะคุณจินตนาบอกว่าพฤษภค่ะครับ
แฟนทิ้งเลยค่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะมี สิ่งใหม่ที่ดีขึ้นเข้ามานะ อ่า

ฮะคุณคุณพันนีบอกราศีพฤษภจะขายบ้านได้ไหมเอ่ย

นี่มี top fan ของราศีพิจิกที่ดินจะดีไหมครับ
ที่ดินก็โอเคนะฮะเรื่องเรื่องเรื่องที่เรื่องอสังหา
มีคนถามว่าควรจะมึนหัวค่ะกล้องไหว

นี่แกนสั่นถึงห้าแกนนะของอาจารย์

โอ้ นะครับนะครับ นี่มาวับทำไมล่ะอ่า
พรุ่งนี้วันเกิดนะฮะอ้าวสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะฮะอ่านะครับ
นี่คุณคุณ พิจิกมีนโอเคนะ
คุณเพียวพันธ์บอกว่าพฤษภค่ะ วางแผนจะไปต่างประเทศ
เข้าเข้า เข้าเขา อาจารย์นะ ก็ ดีนะครับก็ดีนะฮะก็เป็นการการเริ่มต้นใหม่

ที่ดวงดีหลายคนไม่ใช่มีแค่สามราศี นี้ นะครับ อะ เชิญฮะ
เอาคนที่รวยขึ้นก่อนดีกว่านะครับก็คือราศีตุล
นี่ไม่เคยพูดที่ไหนนะย้ำอีกทีนะไม่ได้พูดในรายการ

ราศีพฤศจิการาศี ตุลนะครับ ใครราศี ตุลฮะฮะ ตุล ฮะตุล

คุณจะพ้นเคราะห์แล้วในเรื่องการเงิน อ๋อ

คือต้องบอกก่อนว่าไอ้เรื่องแบบ
เขาเรียกว่า เอ้ยดวงดีครับ

เลิกคิดตรรกะแบบนั้นได้แล้วนะฮะ อ่าอ่า
คุณต้องตื่นได้แล้วคือมนุษย์ เรามันก็ต้องขยันนะ ฮะ

ถามว่าคนขยันรวยทุกคนเปล่าก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่สิ

พูดแล้วขนลุกสู้เลยนะเนี่ย อ่าดังนั้นเนี่ย

หลังจากครั้งที่๖นี้มีแน่นอน

ต่อให้คุณราศีพิจิกนอนเฉยมันก็มีประโยชน์นะครับ งั้นเนี่ยใช่ครับ

ดวงเนี่ยเป็นตัวบอกถึงโอกาส

นะครับก็คือราศีสิงห์นะครับ

นะครับเพราะ ว่า ตำแหน่งดาวพฤหัสที่เข้ามา อ่า อ่า
ภาษาดวงเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะ

ก็ถือว่า ทำให้เกิดความมั่นคง

นะครับบางคนมีการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อม

อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี

ผมไม่ได้ tie-in นี่ มีของมามอบให้เป็นของขวัญ มัน คืออะไรฮะมันคือ
จากการท่องเที่ยวมาเก๊า

เอาคุณแกดูสิผมผมมีของมามอบให้ คุณยังได้

ผม คุณชอบถ่ายผมสิอันนี้แกะแกะ
ทำไมหมอช้างเล่นอะไรครับ ไปเล่นตรงส้วม

เป็นหลัก นะ ครับคือราศีที่เป็นลัคนาเนี่ยอาจจะต้องเหมือนกับ อ่า ฮะ
เป็นการไปดูดวงตัวต่อตัว นี่นะครับเป็นของโป รดของนักข่าว
เวเลก็คือ thumb drive นะครับ อ้าวทำไมทำไมคุณ ทำอย่างนั้นอะ ทำไมคุณ ทำอย่างนั้น นะครับ โอ้ย มันหล่นมันหล่น ขอโทษ ขอโทษขอโทษมัน หล่นมันหล่น
คุณเลเนี่ยปกติเราจะไปเห็นเขาตามเวลาตรงที่ register แล้วก็รับ ใช่
thumb drive แล้วก็กลับบ้านวันนี้พอดีผมมี thumb drive แต่การคุณ
ศพลไม่เกี่ยวกับเรื่องดวงนะคะตบปากราศีตุลน่ะอ่า
รวยขึ้นนะครับตุลรวยขึ้นนะครับแล้วก็สิงห์ก็มีความมั่นคงในชีวิต ครับ

อันนี้มาให้ผมประหยัดประเจิดจะทำอะไรเนี่ย
ครับมาราศีกรกฎดีกว่าคนถามเยอะฮะ
นะครับกรกฎเนี่ย นี่สองสามพันแล้วนะไทยรัฐเนี่ย
สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหา
กรกฎเนี่ยย้ำหน่อยว่าจริงดวงดีขึ้น
เพียงแต่ว่าช่วงนี้ช่วงที่ดาวกำลังจะเปลี่ยนเนี่ย
กรกฎกับมีนเนี่ยต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนะ
อันนี้อันนี้เจอกับคนรอบตัวหลายคน
คือมันเหมือนกับช่วง ดาวถีบหรืออะไรก็ตามเนี่ย นั้น อ่า
เนี่ยให้มันพ้นจากตอนนี้ไปก่อนคือ

เพราะว่าคุณ เป็นราศีที่พระราหูเข้าอยู่ ครับอ่า

เนี่ยถ้าคุณไม่ได้เดินทางไกลไม่ได้ไปไหนเนี่ย
อยู่นิ่งๆเนี่ยโอกาสที่จะมีเรื่องเจ็บป่วยเจ็บตัวเนี่ยมีเข้ามานะใคร

นี่ไงคุณ วันเอ่อวานิดาฮะ นะครับ อ่านะครับ

ว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการลงทุน
คุณโกเมศเนี่ยฮะอันนี้กรกฎตรงกรกฎเรียนจบจะเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปลี่ยนงานดีไหมคะ
การลงทุนการขยับขยายทำอะไรเพิ่มเติม
หรือใครที่อยากจะมีลูกมีบุตรเนี่ย

ทำไม อ๋อ เตรียมตัวไปทำบุญอ่าแต่หาที่ทำบุญมาเรือนนี้
นะครับดังนั้นเนี่ยโอเคเลยนะครับราศีกรกฎ
มาอีกราศีหนึ่ง นะครับโอ้โหนี่ต้องครับ
นี่เป็นตับเลยฮะราศีบอกแต่ราศีราศีมาชวนคุยอย่างอื่นมั่งก็ได้ฮะ
แต่หมูกระทะไม่เอานะฮะไปเล่นตรงอื่น อ่า
มีราศีกันนะที่ที่ก็สิบเจ็ดกันยาถึงสิบเจ็ดตุลา แจ๋วเหมือนกันไม่ใช่
ก็เป็นราศีที่ใช้ได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องของการค้าขายเจรจาติดต่อนะครับราศีกัน ครับ อ่าอ่า
ราศีกันเนี่ยจะหมายถึงเรื่องของหุ้นส่วนคู่ครองเนี่ย
จะเหมือนกับนำโชคนำข่าวดีมาให้
อาจะช่วยนำโชคที่ดีมาให้กับเรานะครับ อ่า
งานค้าขายเจรจาติดต่ออะไรหน้าตัวแทนก็จะส่งผลดี อ่า
ราศีกันก็ก็จัดว่าหลังจากวันที่หกนี้นะครับก็ถือว่า
ดีขึ้น นะครับ นี่แสดง ถึงความแม่นหลายคนนะฮะ
คุณ คุณกัญญาบอกว่าเพิ่งผ่าตัดมาเลยค่ะราศีกรกฎแสดง ว่าแม่ครับเออก็
แต่กรกฎเนี่ยเจอเจอช่วงนี้เจอเยอะจริงๆพวกนี้เป็นสถิตินะฮะเป็นสถิติอ่า
มาถึงราศีที่จะมีโชคบ้างดีกว่า

โชคจากการลงทุนที่มีความเสี่ยงทั้งหลาย

คือบางทีผมอ่าน เว็บเดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยก็มีแต่ใบข่าวใบ้หวยเต็มไปหมด เขิน

มือออกอีกอะใบ้ใบ้ด้วยมืออีกอะก็อ่า นะครับแล้วเนี่ย
ราศีที่จะมีโชคมากที่สุดในเรื่องของการเสี่ยงนะ

ราศีมังกรนะฮะสิบห้า มกราคมถึงสิบสองกุมภาโอ้บ๊ายบายอีกละ
เดี๋ยวต้องมีเรื่องไอ้นี้ด้วยเรื่องวิธีไหว้ เออ

ดวงคุณจะมีการเปลี่ยนงานหลังจากที่ดวงดาวย้าย
นะครับก็คือ ราศีกุมสิบสามกุมภานะ ครับ อ่า อ่าน่า

นะครับ คือบางที บางทีเราเลือกไม่ได้ อ่าแล้วจะพูดทำไม อ่า

เราเป็นคน ถูกเลือก แต่ดีนะ กุม เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีใช่ไหมอาจารย์ ครับ
กุมเนี่ยเหมือนกับทำงานแล้วได้ผลตอบแทนดีขึ้นยอมเหนื่อย

นะครับ สิทธิกิจ จังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง คลิกไปดูคุณ ผม
เอามา พูดไปเลยเลยผมอะ อ่า นะครับราศีเมษนะ
สิบสี่ เมษายนสิบสี่พฤษภาคมราศีเมษเนี่ยมีความผันผวน อยู่อยู่เยอะนะครับในเชิงของดวง ฮะ ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นราศีที่จริงๆตำแหน่งของดาวพฤหัสเนี่ยเข้า มาแล้วอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะ ฮะ อ่า
แต่ว่ามันก็เหมือนกับ ถ้าดีก็จะดีแบบสุด
แต่ถ้ามีปัญหาเนี่ยคือกราฟชีวิตราศีเมษมันจะ ขึ้นสูงสุดลงดิ่งสุด
ใช่นะครับเพราะว่าเป็นราศีแต่ว่าข่าวดีคือพอปีหน้าแล้วเนี่ยนะครับสักกุมภามีนาไปแล้วอะราศีเมษก็จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะ ฮะครับ
คือต้องบอกว่าตำราตำแหน่งดาวพฤหัสครั้งนี้เขาเรียกว่าดาวพฤหัสที่เป็นมหาจักร มหาจักรครับ
ฟักตัวเพื่อเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉ งเฉง อ่านี่นี่เป็น เป็นคำกร ไม่ใช่นี่นี่ อาจารย์สมัยก่อนเขา แต่งแต่ง โอ้โหชงเฉงอ่า สวัสดีครับอาจารย์พินโยพงษ์เจริญอ๋อเหรอฮะ

ก็ได้ค่ะโอ้ หมายถึงว่าดวงทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมฮะ

เนี่ย นี่ก็ให้หวยคุณแม่ด้วยเนี่ยอาจารย์ได้ข่าวเนี่ย

ไม่ถูกคือถ้าถูกก็ต้องลงใน Facebook

กลับ มาคุณทศพรคุณเรื่องเยอะ โยงไปโยงมา เบอร์ไปนะครับ

เพราะว่ามันเป็นราศีที่มีช่องทางใหม่ๆในชีวิตเนี่ยมากขึ้น อืม
แต่ว่ามันเหมือนกับคุณเตรียมตัวเพื่อสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในปีหน้า อ่า
การถูกย้ายแบบกระทันหัน
การถูกทำงานที่ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ค่ะ
ราศีเมถุนก็ต้องระมัดระวังนิดนึง
ส่วนธนูเนี่ยตัวช่วยในชีวิตจะไม่ค่อยมีนะครับ
สิบหก ธันวาถึงวันที่สิบสี่มกราคม เอาเหรอฮะไม่มีดาวดวงนี้เข้ามาช่วยเลยเหรอ
คือเหมือนกับชีวิตต้อง ต้องลุยเดี่ยว

นั้นเนี่ยใครเกิดราศีธนูเนี่ยงานหนักขึ้นนะครับ
แล้วก็มีเรื่องน้อยอกน้อยใจนะ
ธนูเนี่ยให้ระวังเรื่องของจิตใจ
คือบางทีการทำงานฝีมือผมไม่ค่อยห่วงนะ
งานหนักงานเยอะรับผิดชอบหลายอย่างอ่าอ่าอ่า

ผลตอบรับบางทีมันไม่ได้อย่างที่เราต้อง

บางทีทำดีไปแต่ว่าคนอื่นคาบเอาผลงานไป
อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยราศีธนูก็ระมัดระวังนิดนึง

อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ของการพูดคุยสื่อสารอะไรกัน
ต้องย้ำนะครับว่าสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ใช่ว่าจะราศี อย่างเดียวนะครับครับ
การเตรียมตัวที่ผมที่มาแนะนำเรื่องนี้ก็เพราะว่า
อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมในเรื่องของการไปทำบุญ

ไม่ว่าคุณจะเกิดใน ราศีอะไรก็ตามเนี่ยอยากราศีอะไรก็แล้วแต่
คือวันที่หกเนี่ยบางคนถามว่าไม่ไม่อยู่
วันที่หกไม่ทันไปวันที่เจ็ดที่แปดได้ไหม ได้ไหม

เพียงแต่ว่าวันนั้นก็จะเป็นวันที่แรงที่สุด

ผมย้ำเสมอว่าถ้าสัญญาณดังปั้งปุ๊บเนี่ย

กาสที่คุณจะแซงคู่แข่งได้เลยก็มีเข้ามา
แต่เพียงแต่ว่าการทำบุญเสริมดวงในวันที่หกเนี่ย
มันไม่ได้หมายถึงว่าจะช่วยดันคุณไปได้ตลอดทาง อ่าอ่า

แต่ว่าระหว่างทางคุณมัวจะผูกเชือกรองเท้า

คนอื่นก็มีสิทธิ์แซงไปได้เหมือนกัน

อืม ตำแหน่งดาวพฤหัสที่เป็นมรณะกับดวงเมือง ครับ

มรณะคือการเจ็บป่วย ความเป็นความตาย นะครับเออครับ
ก็จะแนะนำนะครับนั่นก็คือการคุยกับโรงพยาบาล อ่า
ไม่ว่าจะโรงพยาบาลอะไรก็ตามนะครับอะไรก็แล้วแต่
คุณอยู่ใน จังหวัดไหน เหนือกลางอีสานอืม
ถ้าโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสนี่โรงพยาบาลสงฆ์

ของพระนักบวชครูอาจารย์ นะครับหรือผู้ใหญ่ อ่า

อย่างโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยเขาปกติคุณสามารถไปทำบุญตั้งแต่หกโมงเช้านะ ถ้าเปิดหกโมงเช้า อ่า เอาละ

ไปเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลอะไรเงี้ยคุณต้องไปก่อน สิบเอ็ดโมง อ่า
แต่ถ้าเกิดคุณไปบริจาคเงินทำบุญน่าจะน่าจะได้ตลอดทั้งวัน ครับ
หรือถ้าไม่ไม่ไม่ใช่แนวโรงพยาบาล
ก็เป็นพวกมูลนิธิที่เขาให้บริจาคโลงศพ

คุณ ก็สามารถที่จะไปทำได้ ครับอ่า
แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ย้ำเสมอคือ

ควรจะทำบุญกับพระในบ้านของเราด้วย

ก็คือบุพการีคุณ พ่อคุณแม่ ฮะ

วันเสาร์เนี้ยคุณอาจจะเชิญท่านไป
ชวนท่านไปไหว้พระด้วยกัน

มันมีวัดแถวนั้น พุทธสถานเนี่ย มีวัดอ่า นะครับ

เนี่ยนะครับ หรือบางคนบอกพ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเราครับ

เปิดแอปแล้วก็โอนเงิน
นี่ไฮเทคนะ ทำบุญกับพ่อกับแม่ก่อนเลยนะ อ่าโอน

ถ้าคุณโอน ห้า สิบหนึ่งเก้า ห้ากับ เท่าไหร่มือหนึ่ง

เนวินชิดชอบ

แล้วเนี่ย คุณก็ไปประยุกต์เอา

เออให้ดูแลพ่อแม่เราก่อนนะ ครับ

ผมว่าก็เป็นแบบแล้วให้ท่านให้พรให้ศีลให้พรเราเนี่ย

หมื่นเก้าให้แม่หมื่นเก้าไหมหรือสองคนรวมกันได้มีคนถาม
สองคนรวมกันก็ได้ถ้าเขาไม่ไม่แย่งกันนะ

แต่คือจำนวนเงินแล้วแต่เราไม่ใช่บอกว่าต้องเป็นหมื่น

อาจจะแบบ พันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของเรานะไม่ได้ไม่ได้ไปบังคับ

ชเยนบอกว่าทำบุญกับภรรยาได้ไหมครับ

ดาวพฤหัสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่

ถ้าเป็น คุณภรรยาเป็นรุ่นแบบคุณแม่อะไร อ่า

ผมว่าไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ก่อน อ๋อ
ไม่ร้องเพลงกับผมเลย นะครับอ่านะครับ นะครับ

สมมติคนมาใส่บาตรตอนเช้าเลขห้าก็คือพระห้ารูปก็ได้ อ่า
หรือว่าเลขสิบเก้าจะเป็นแบบจัดของไปสิบเก้าอย่างอะไรเงี้ยของของของว่า
ของใส่บาตรอาจารย์เป็นตัวแทนของดาวพฤหัส

ใส่น้ำขวดลิตรห้าลิตรแม่บอกอาจารย์บอกเลขห้า
พระไหลสุด อันนี้อันนี้ลำบากนะดังนั้นเนี่ยเอาสิ่งที่มัน ที่ที่ได้ประโยชน์แล้วกัน

หรือว่าใครที่จะไปถวายสังฆทานอะไรก็ตามเนี่ย
ตั้งใจกรวดน้ำนะครับ แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับอืม

คือผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายหรือว่า พระพฤหัสบดีเนี่ยครับ
ก็เป็นสิ่งที่ที่ เพื่อให้เป็นการเริ่มต้นที่ดี สมควรทำ
หรือว่าสายไหว้นะ
ถ้าไม่สะดวกออกไปทำบุญที่อื่นก็

คุณเขียนมา นะ คุณโปรโมทการท่องเที่ยวหลายทีนะคุณ
ทศพรคุณหน้ามีพิรุธคุณ ผมบอกอะไรไม่นี่มันก็เป็นตำตำ

เวลาคุณทศพรมีพิรุธตาเขาจะเหลือกๆขึ้นมา ท่านผู้ชม เออนะ
อ่า อยู่ดีขึ้นมา พูดชื่อได้ไงวะเนี่ย งงนะครับคือถ้าคุณ อยากจะไหว้ ที่บ้านไหว้ไหว้ที่บ้าน

คือจริงๆเนี่ยดาวเขาเปลี่ยนจากเที่ยงคืนหกนาทีแล้วนะ ครับ ฮะ
แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงดึกเกิน ไปนะครับ อ่า ใช่
ผมก็ดูมาให้ว่าเวลาเลขที่เป็นมงคลกันแล้วกัน

ดังนั้นเนี่ยก็ควรใช้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที

เพจใน ไทยรัฐเนี่ยจะมีกราฟิก ฮะ
ใช่ โผล่ขึ้นมา เลย โผล่ขึ้นมาด้วย ว่า

อาจารย์ถ้าอยากจะไหว้ต้องมีอะไรบ้างฮะ อ่านะครับก็ต้อง
ต้องย้ำว่าเอามีคนมาถามว่า เก้าหนึ่ง ได้ไหม ห้า

เอ๊ะนี่เรื่องเงินทำบุญหรือว่า นะครับห้า
จริงๆสมมติห้าหนึ่ง เก้าก็ได้นะห้าร้อย สิบเก้า อ่า

จะมีโฆษณามาลงฮะอ่ามาลงโฆษณาได้

พฤหัสเนี่ยเป็นสีเหลือง นะครับห้าอย่าง นะครับ หรือ หรือบางคนอย่างใช่ อ่ามีอะไรบ้างอาจารย์ แนะนำหน่อย
ยวคือบอกว่า อย่างเดียวห้าลูกก็ได้ ก็ได้

อะงั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเอาเอาส้มทุเรียน ไม่ต้องแล้ว ทุท่านผู้ชมครับ เอาที่มัน หา ง่ายๆอะ

สาลี่ ส้ม โอ ข้าวโพดอะไรแบบเนี้ยอะคือ แบบ

หรือห้าอย่างก็ได้ อ่าห้าชนิดเดี๋ยวเรียกง่าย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

ตรงข้ามทิศตะวันออก เป็นคำถามที่เคลียร์มากคำตอบ ที่เคลียร์มากก็ส่องเอา อ่าเลิก นะครับคุณ ก็เปิดแอปในมือถือ นะครับ อ่าก็ดูก็ดูได้นะครับอ่านได้
ฤกษ์ย้ำอีกที สิบเก้าจุดสิบเก้า คำถามที่ถามมาที่สุดคืออยู่คอนโดอพาร์ตเมนต์ก็ต้องเป็นตรงระเบียงนะ
เพราะพวกนี้มันเป็นพิธีกลางแจ้ง ถ้าอยู่คอนโดก็ปิดแน่นๆถ้าไม่อยากได้ยินเสียงระคงระฆังเนี่ยไม่ ได้หรอกเพราะว่า
มันเดี๋ยวจุดธูปเดี๋ยวมีปัญหา อ่า นะครับก็ก็ก็ตรงระเบียงดีกว่า นะครับหรือว่า อ๋อโอเคไฟ ไหม้อีกครับ
ความรักไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆนะอ่า ฮะ ไหว้ไหว้เสร็จแล้ว ไหว้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้องลาของไหว้มารับประทาน
ด้วย อ่านะครับ เรามี เรามีบทสวดด้วยนะครับก็คือบทสวดปูเรนตัมโพ นี่ไงอันนี้สำคัญหลายคน สงสัย
ที่สัมภาเรเนี่ยมันเป็นบทสวดที่เราไว้บูชา พระพฤหัสอยู่แล้ว นะครับพอสวดเสร็จปุ๊บพระพฤหัส อืม
เนี่ยก็จะมีคาถา นะครับที่ต้องท่อง สิบ เก้า จบ พระสัมสามวิสะเทพะอ่า สิบเก้า จบนะครับ เพราะว่าเป็นเลขกำลังครับอ่า พระสำสำสิบเก้าจบ
ดาวพฤหัสแล้วก็เสร็จ แล้วค่อยค่อยลาของไหว้มารับประทาน อ่านะ ครับ ครับอ่า ส่วน บทสวดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทั้งบทสวดทั้งวิธีนะฮะลองแคปหน้าจอไอ้ไลฟ์เนี่ยไปนะฮะ
ก็สามารถเอาไป ดูด้วยถ้า เลยเวลาเลยจาก สิบเก้า สิบเก้า ได้ไหมนะครับได้นะฮะ นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่า สิบเก้า สิบเก้า เป็นได้ฮะ
ฤกษ์ที่ที่ดีที่สุดนะครับธูปห้าดอกธูปไม่จำเป็นต้องเหลืองก็ได้นะฮะเพราะว่าเน้นผ
ลไม้กับดอกไม้ นี่น่าสนใจคุณท็อฟฟี่บอกว่าคนที่เป็นหมอดูเขาสอบ
ติดอะไรเหรอครับทำไมได้เป็นหมอ เออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ไม่เข้าใจเขาเพราะ ไม่เข้าใจเขาหรือไม่เข้าใจตัวเอง
ผมเรียกตัวเองว่าอาจารย์นะ ผมไม่ค่อยเรียกตัวเองว่า หมอเท่าไหร่ โอ้สินแสอย่าไปเรียก เออ สินแสไหมสินแสช้างไหม
ทำไมอะ รวยเดี๋ยวรวย เดี๋ยวเสร็จแล้วผมมีป้ายรวยมอบให้อาจารย์นะฮะ ไปรวยเขียนใหญ่เลยรวย โอ้ช่วงช่วงช่วงช่วงช่วงนี้สินแสดังกันทั้งนั้นเลย ป้ายเป็นยังไงครับ มีจะ
เล็กเล็กเล็กเล็กเล็กเล็กเล็กเล็กเล็กเล็กเล็กเล็ก
นะฮะก็คือเวลาที่ประเทศนั้นๆเลย เอาจากนาฬิกาในโทรศัพท์เราเลยนะครับอ่านะครับครับ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลง ลงให้จริงๆบทสวดเนี่ยในใน
จ Facebook ลงไปแล้วนะฮะแต่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใน ในไอ จี นะฮะจะจะลง ให ใช่ใช่ที่ไทยรัฐออนไลน์อ่า
นะครับ คุณแตงโมหวานหวานของไทยรัฐนะฮะบอกว่าพวงมา
ไรไหว้เสร็จไว้ไหนคะบูชาพระได้ไหมอาจารย์ ดี บูชาพระบูชา พระ
นะครับ อธิษฐานก็ได้นะฮะคือใครที่แบบจัดของไม่ทันเนี่ยคุณสวดมนต์นะฮะบทสวด
เราแนะนำไป นะครับก็สวดบทนั้นได้เลย นะครับ ใช่ใช่ใช่ นี่บท ตอนตอนนี้ถ้าดู
ไลฟ์อยู่ที่ไทยรัฐก็จะมีบทสวดขึ้นนะฮะแคปหน้าจอไว้
เลยหรือ เข้าไปดูคำกล่าวลา ของไหว้ยังไงก็เสสังมัง
ลายา จามินะครับอ่านะครับ เวียน หัวเวียนหัวกล้องสั่นนะฮะอยากใช้อ่าใช่ไหว้วันไหนคะย้ำอีกที
ดีนะฮะ วันเสาร์นะครับมะรืน ไหว้วันไหนคะ
นี้นะครับสวดสิบเก้าจบเนี่ย วันเสาร์วันที่หกนะฮะ
คือพระสำสำนะฮะ ไอ้บทที่เป็นปูเรนตัมโพ อ่า

นั้นสิบเก้าจบเนี่ยนานเลยนะ เป็นคาถาจะไม่ได้นอน นะฮะ
คาถาคาถาสิบเก้าจบ คุณมาดาบอก ไว้ไว้ในห้องพระได้ไหมครับ
วงมาลัยก็ใช่สิฮะ ใช่ใช่ครอบครัวเดียวกันใช้ของ
ของชุดเดียวนะฮะทั้ง บ้านเนี่ยมีแค่ชุด อ่า

อ่าผมสงสัยเองสมมุติถ้าไหว้ไหว้

ช้ของไหว้เราได้ด้วยไหม ก็ได้ฮะแต่จ

ลงทุนเองนะ คือบ้านบ้านบ้านใครบ้านบ้านใครบ้านมันนะ นะครับ หมายถึงคนอ่า ของ

ทานนะฮะ อ่า แค่ คุณแค่อากาศนะครับ

ริงเอ่อเที่ยงคืนหกนาทีใช่ไหมคะ

นะว่าใช่ อ่าเป็นเที่ยงเที่ยงคืนห

ลำบากนะก็ ก็เลยใช้ ใช่

ไทยรัฐนะ ไทยรัฐ ข่าวดีก็ ดูไว้ก่อนอ่า ใช่ ใช่อ่า

นะครับคือ เออ

ครั้งแรกแล้วนะฮะ คำอธิษฐานคุณถามว่าอธิษฐานอะไร
จริงเนี่ยสิ่งสำคัญในวันพรุ่งในวันเสาร์เนี่ยเป็น เรื่องของการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตเสาร์ที่หก
ก็ถือว่าให้มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมีความราบรื่น
นะครับแล้วก็ความสำเร็จจากสิ่งที่เราจะอธิษฐานเนี่ยมันเกิดจากบุญที่เราทำในวันนั้นนะ
ได้ทำบุญอะไรไม่ว่าจะเป็นการดูแลบุพการี
ให้เราได้เริ่มต้นในปีใหม่ของดวงที่ดีในวันที่หกนี้นะครับค่ะ
พวง มาลัยไหว้เสร็จแล้วถวายพระได้เลยนะครับขอโทษ
ขอโทษทีค่ะ สวดสิบเก้าจบตั้งแต่บทไหนคะ ฟังไม่ทัน
พระสำสำนะฮะตรงตรงคาถาท่อนล่างนะครับ พวงมาลัยไว้บนหิ้งพระได้เลยอ่าครับ

อ่านะครับ นอกบ้านนะฮะกลางแจ้ ไหว้ในบ้านเหรอคะ

คุณแก้วครอบครัวละหนึ่งชุดได้ไหมคะได้เลยครับ ตั้งโต๊ะในบ้านได้ไหมกลางแจ้งนะครับ อ่าคนละหนึ่งชุดนะครับ อ่าได้แล้วแบตจะหมดแล้วประมาณนี้แหละนะ นะครับก็เดี๋ยวติดตามอ่าโอเค
แล้วกันนะครับ ก็มีอะไรก็จะมา อัปเดต กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผม อัปเดตกัน

วันที่หกตุลานะสุดท้ายจริงๆแล้วอาจารย์ ครับ อ่า ใช่ ครับใช่ ก็ต้องย้ำว่าปีนี้เป็นปี ที่ดวงดาวแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะฮะ ไม่มีมีครั้งเดียวเอง เห็นว่าผมไม่ได้มาพูดเรื่องนี้เลย นะครับแล้วก็เป็นดวงดาวที่ดีที่สุดด้วยนะครับที่ เปลี่ยนในวันที่หกตุลาคมนั้นเนี่ยก็ฝากกันแล้วกันนะครับว่าก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย
ได้เริ่มต้นปีด้วยสิ่งดีๆแล้วก็มีกำลังใจกัน
ดังนั้นเนี่ยการทำบุญการไหว้พระที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ของเรา
กาสที่จะพบเจอกับความสำเร็จนะไม่ใช่ เฉพาะราศีที่ดวงดีแหละผมว่า ทุกราศีก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็ แนะนำให้หาโอกาสไปทำบุญใน แถวบ้าน คุณที่คุณ สะดวกที่คุณเดินทางง่ายที่คุณทำแล้วมีความสุขอ่า อ่าอ่า ใช่ ดี กว่านะอ่าอ่าอ่า
ซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะวันที่ หก ตุลาก็สามารถทำได้ตลอดทั้งปีนะ อ่า
คือบุญมันไม่ใช่เรื่องที่ทำวันเดียวแล้วดีหรอกมันก็ต้อง ต้องหมั่นสะสมไป อ่า
แต่ว่าอยากให้วันนี้เป็นจุดสตาร์ทที่ดีในการเริ่มต้น อะ

คุณขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ที่ โอ้อยู่กันแบบตั้งใจมากขอบคุณนะครับ ขอบคุณ อ่า
ธูปห้าดอกอะเดี๋ยวไปตอบในใน ใน
เรื่อง ทูบยังไม่จบนะ ฮะ นะครับมาวันที่หกตุลานะครับ นะ อ่า เรื่องไม่จบนะฮะ

ไปถามลูกหนี้นะฮะ อ่านะครับ